สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับคงจะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวที่ชอบความหนาวเย็นเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ใครที่อยากที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยคงจะได้สัมผัสกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ามีบางจุดบางพื้นที่ก็อาจจะยังมีฝนตกอยู่เป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับตอนนี้ครับปัจจัยสำคัญ
อากาศเมืองไทยของเราก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเหนี่ยวนำเอาความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนพัดลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้เป็นวันที่แรงที่สุดเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนนั้นมีอากาศหนาวเย็นสิ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือใครที่จะจุดฟืนจุดไฟคงต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วครับเพราะว่าอากาศเย็นๆแห้งๆแบบนี้ที่สำคัญ

ฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสฝนกระจายตัวในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับใครที่อยู่จุดดังกล่าวอาจจะต้องระวังหน่อยฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันแบบนี้อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงน้ำท่วมขังในบางจุดบางพื้นที่ที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตได้นะครับและนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ